วันนี้ประเด็นร้อนทุกแพลตฟอร์มเลย
คงหนีไม่พ้นเรื่องของโควิดสิบเก้าในไทย
ซึ่งก็พบว่ามีทหารอียิปต์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
รวมทั้งยังมีกรณีบุตรสาวของทูตซูดานที่ติดโควิด

ก็ถูกวิพักษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนะคะ
เพราะมองว่าอันนี้เป็นช่องโหวหรือเปล่า
แล้วก็ยังมีความไม่เท่าเทียมกันในการปฏิบัติกับผู้ที่เดินทางเข้ามาไทยด้วย
จนทำให้คนไทยเนี่ยต้องแบกรับความเสี่ยงเอาไว้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ
ติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเรียกประชุมด่วน
คณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัด
หลังสวบคแถลงพบหนึ่งในคณะทหารอียิปต์
ซึ่งใช้อุตภัวเป็นสถานที่พักเครื่องและคณะติดเชื้อโควิด สิบเก้า
โดยทหารนายนี้ได้เดินทางไปหลายสถานที่ในจังหวัดระยอง
ซึ่งหลังจากตรวจสอบเส้นทางที่เข้าพัก
พร้อมกล้องวงจรปิดของโรงแรม
เรื่องต้นได้สั่งปิดห้องพักและพื้นที่ชั้นบนสุดสองชั้น

พร้อมกักตัวพนักงานโรงแรมสองคน
ที่ขึ้นไปเสิร์ฟอาหารบนห้องพักเพื่อเฝ้าดูอาการ

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ระบุจากการสอบสวนทราบว่ามีพื้นที่เสี่ยงสามจุด

ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าระยอง

โดยวันพรุ่งนี้ตัวเองและชุดปฏิบัติการชุดใหญ่
ของกรมควบคุมโรคจะลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบ
พร้อมย้ำว่าคณะทหารอียิปต์ที่เดินทางเข้าพักในจังหวัดระยอง

แม้เจ้าหน้าที่โรงแรมได้กำชับแล้วว่า
ห้ามออกนอกพื้นที่โรงแรมแต่ทั้งหมดขัดขืน
และไม่ยินยอมให้มีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า

เราพยายามที่จะไปตรวจสวอปตรวจเขา
แต่ว่าตอนช่วงแรกเขาไม่ยินยอมด้วย

เราก็เอาตำรวจไปพื้นที่รายงานอย่างนั้นนะครับ
เราเอาตำรวจไปเพื่อให้เขาตรวจตามมาตรการ
ปรากฏว่าเขาไม่ยอมเขาขัดขืนนะครับ
เราก็เลยต้องประสานไปยังที่
สถานทูตนะครับจึงได้รับความร่วมมือนะครับ
แต่ว่ารวมทั้งการออกนอกเขตพื้นที่

ที่พบข้อมูลว่ามีการเดินทางไปเนี่ยนะครับ
กลุ่มคนที่คิดว่าตัวเองอาจจะมีความเสี่ยงเนี่ยก็
ก็ขอให้มาทำการตรวจกับรถพระราชทานอันนี้ได้นะครับ

ไม่ได้ถูกใช้เป็นสถานที่กักตัว
ส่วนกรณีลูกสาวของทูตสุดานวัยเก้าขวบที่เข้าไทยพร้อมครอบครัวซึ่งพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
กรมควบคุมโรคกำลังเร่งสอบสวน
หลังสมาชิกที่เหลือยังคงพักอาศัยในคอนโดมิเนียมส่วนตัว
คำชี้แจงนี้ดูจะสวนทางกับผู้อำนวยการการท่าอากาศยานอุตภัวร์

ที่หนีออกมานอกโรงแรมระหว่างเข้าพัก
พร้อมยืนยันขั้นตอนการตรวจสอบของสนามบินไม่พบความผิดปกติ
เพราะเป็นลักษณะการแจ้งเข้าออกล่วงหน้า
และต้องรับอนุญาตเรื่องแผนการบิน

ซึ่งมีหน่วยงานรับผิดชอบอยู่แล้ว
ส่วนสองศูนย์การค้าที่ถูกระบุถึง
ได้ออกประกาศยืนยันไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
มาใช้บริการหลังตรวจสอบอย่างละเอียดแล้ว
ล่าสุดในจังหวัดระยองมีการสั่งปิดการเรียนการสอนโรงเรียนเจ็ดแห่ง
กับศูนย์เด็กเล็กอีกสองแห่งที่อยู่ในพื้นที่

โดยให้เรียนทางออนไลน์แทนจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
ขณะที่ชาวระยองแสดงความวิตกกังวล
และวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล
พร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลคงมาตรการเข้มข้น

วิจารณ์อย่างหนักตลอดทั้งวัน
พร้อมแสดงความกังวลว่าหากมีการระบาดในรอบสองจะทำให้เศรษฐกิจพังไป
กว่านี้ จนทำให้แฮชแท็กโควิด สิบเก้า กลับมาติดเทรนด์อันดับที่ สอง ของทวิตเตอร์อีกครั้ง พร้อมถามหาผู้รับผิดชอบในเรื่องนี้ เพราะเห็นว่าไม่ว่าใครเข้าราชอาณาจักรไทย ไม่ควรมีสิทธิพิเศษทั้งสิ้น
จนเพจของกองทัพบกต้องออกมาชี้แจง
ว่ากองทัพบกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับนายทหารคณะนี้

พยายามเชื่อมโยงทำให้ประชาชนเข้าใจผิด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน